ช่วงสายเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดน่าน
นอกจากเขย่าตัวอาคารเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้ว
เขย่าขวัญเด็กด้วยนะคะเด็กวิ่งหนีออกมาจากอาคารเรียน

คือเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คืออาจจะไม่ได้เห็นภาพชัดเจนมาก
อันนี้สั่นแล้วค่ะนะขนาดสักประมาณ สี่จุดเก้า แมกนิจูดนะคะ
คือถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวอาคาร

รับรู้แรงสรรสะเทือนได้
แต่ว่าตอนที่ภาพเนี่ยที่ปรากฏให้เราเห็นเนี่ย

ไม่ได้สั่นแหละอ่านะคะแต่ว่าเด็กเด็กเนี่ยรับรู้ได้นะคะ
วิ่งออกมาค่ะวิ่งหนีตายกันออกมานะครับ

นี่นะคะโรงเรียนบ้านน้ำช้างตำบลขุนน่าน

เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมสักประมาณสายๆ
โมงสิบเอ็ดโมงเห็นจะได้นะคะ
เด็กนักเรียนโอ้โหวิ่งหนีกันออกมาแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือจริงแล้ว
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ฝั่งสปลาว
แต่บ้านเราน่านค่ะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้
อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ย
ก็คือจากสปลาวมาที่บ้านเราเนี่ยสักประมาณสิบสามกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งอ้าวสามสิบเอ็ดตุลายังปิดเรียนไม่ใช่เหรอ

เตรียมรับเปิดเทอมก็คือเมื่อวานนี้หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
อ้าวแล้วส่วนผลกระทบเกิดขึ้นทำให้อาคารเรียนสองชั้นตรงนี้ค่ะ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยนี่เห็นไหม

มันก็กลายเป็นว่าราวเพิ่มขึ้น
ส่วนตรงอื่นที่ไม่เคยมีรอยราวปรากฏว่าก็ได้เห็นรอยร้าวก็คราวนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วทางโรงเรียนก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยตรวจสอบเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารเรียนด้วยนะคะ
เพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเกิดแผ่นดินไหวอีก
แล้วขนาดใหญ่กว่านี้เด็กอาจจะไม่ปลอดภัย

นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุที่วัดภูมินตำบลในเวียก
อันนี้ตัวเมืองแล้วตัวเมืองน่านค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่าเกิดรอยร้าวเห็นชัดเลยนะคะ
จากเดิมเนี่ยรอยร้าวใหญ่เมื่อปีหกสองนี่ค่ะ
ท่านมาชี้ให้ดูแบบนี้นะคะพระลูกวัด
โอ้ใหญ่กว่าครั้งนี้นะครั้งนี้สี่จุด
แต่รับรู้แรงสันสะเทือนได้แล้วก็รอยร้าวก็แยก
ก็แตกแบบนี้เพิ่มเติมนะคะอย่างองค์พระประธานเนี่ย
มีรอยปริแตกบริเวณหัวเข่าแล้วก็ข้อพระกร
ส่วนเสาก็มีรอยร้าวที่มุมเพดานเนี่ย
ก็เกิดรอยแยกเหมือนกันนะคะคือพอเสามันซุดปุ๊บ
ดานก็ซุดตามเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ทางวัดเบื้องต้นมีการแจ้งทางกรมศิลปากร

นี่เขาของพระพระกรเห็นไหมข้อพระกรเนี่ย
ร้าวแบบนี้นี่องค์พระประธานนะคะ
นี่เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดน่านค่ะ